มาดูเรื่องของสายใยแห่งความผูกพันกันหน่อยนะฮะ

ตอนนี้ในโลกโซเชียลสนใจสุนัขตัวนี้ก็คือเจ้าปุ๊กกี้
โดยเจ้าของเขาเอามาโพสต์บอกว่าโอ้โห
ปุ๊กกี้กับเขาไม่เจอกันเลยมาสิบปี
เพราะก็ไม่รู้ว่าเจ้าปุ๊กกี้หลงไปไหน
มีวันหนึ่งไปเจอสุนัขตัวหนึ่งลักษณะครับคล้ายครับคลา
ปุ๊กกี้นะครับคือผ่านมาแล้วสิบปีนะ

เดินเข้าไปหาสุนัขตัวนี้ลองเรียกชื่อดูปุ๊กกี้ปุ๊กกี้
มันวิ่งเข้ามาหาจำได้
ท้ายที่สุดเรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ไปดูส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่อยู่
ทางอะครับเขาชอบเป็นคนที่แบบขี้เล่นวิ่งออกมาเวลาเปิดประตูเขาจะวิ่งหนีไปเลย เขาก็หายเลย นึกว่าตายแล้วครับ จำหน้าเขาได้ ไม่ถ้าเราจำได้มันไม่เราจำมันได้ไม่เท่าไหร่แต่เขาอะจำเราได้ด้วย เดินตามเราด้วย ไม่เขาอายุเท่าไหร่ที่ นี่แหละเจ้าปุ๊กกี้ก็กินใหญ่เลยนะ
ส่วนเจ้าของก็เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าหายหน้าหายตากันไป
เกือบสิบปีเพราะว่าเปิดประตูบ้านแล้วเขาวิ่งออกไปเลยไงคุณ
และตัวเจ้าของบ้านเขาก็ย้ายบ้าน
พอทีนี้ย้ายบ้านไปแล้วมีครั้งหนึ่งมีโอกาสได้กลับไปแถวที่บ้านเคยพักอยู่นะครับ

ด้วยความสงสัยเลยลองเรียกชื่อว่าปุ๊กกี้
สุนัขตัวนี้ค่อยชะโงกหน้าขึ้นมาดูและเดินมาหากระดิกหางมาหา
คนโพสต์บอกว่าโอ้โหน้ำตาแทบไหลจะผ่านไปกี่ปีสุนัขยังจำเจ้าของได้
ทีนี้ก็เลยจะต้องเอาเจ้าปุ๊กกี้มาที่คลินิกมหาสัตวแพทย์
เพื่อมารักษาเพราะดูเขาสิโอ้โหโรคผิวหนังเต็มเลยนะครับ
โพสต์ไว้วันที่ แปด มกราคมช่วงประมาณ ห้า ทุ่มมีคนแชร์กว่า ห้าพัน ครั้ง
แสดงความยินดีที่เจ้าของกับสุนัขมาเจอกันนะครับ
ล่าสุดเมื่อประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา
อัพคลิปเจ้าปุ๊กกี้เนี่ยบอกว่าเป็นคลิปจากคุณหมอที่ดูแลเจ้าปุ๊กกี้อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บอกว่า

จากสุนัขที่เคยมีเจ้าของกลายเป็นสุนัขจรจัด

เขาต้องไปเดินตามท้องถนนหากินเองสิบปี
จนกระทั่งโชคชะตาได้นำพาตัวเจ้าของแล้วก็เจ้าปุ๊กกี้มาเจอกันอีกครั้ง
จนกระทั่งตอนนี้ได้รับการรักษาตัวนะครับ
แล้วก็เจ้าของก็สัญญาบอกว่าจะเลี้ยงดูเจ้าปุ๊กกี้เป็นอย่างดี
ทีนี้จะไม่ให้หลงพลัดหลงไปไหนไม่ทอดทิ้งกันไปไหนแล้ว
ปุ๊กกี้ก็ต้องไม่วิ่งหนีออกจากบ้านนะลูกนะ